แล้วคุณผู้ชมนอกจากเตือนเรื่องของสัตว์
ที่อาจจะไม่ไว้วางใจได้แล้วเนี่ยนะคะเตือนเรื่องคนที่
แอบอ้างเหมือนกันคือแม่มีแม่ค้าคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่ามีพ่อค้าเร่เนี่ยมาส่งของที่ร้านแล้วทำทีเหมือนเป็นพ่อค้าพูดคุยเจรจากันสุดท้ายมาฉกเอาทรัพย์สินของที่ร้านไปอะค่ะเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงรีบตามไปดูเลยค่ะ ไปดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าขายของชำภายในหมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลสัมพันธ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
จับภาพได้เลยค่ะขณะที่มีผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสองคน
ขับรถกระบะสีแดงแบบตู้ทึบไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าร้าน
แล้วก็เดินลงไปไปที่ร้านหอบเอาถุงขนมเป็นพวง
เป็นพวกข้าวเกลียบทอดขนมแผงเอาไปหาเจ้าของร้าน
แล้วก็เหมือนพูดจาหวานล้อมว่าช่วยซื้อของหน่อย
ของของผมนี่เป็นขนมมาอย่างดีเลยนะคะบอกว่า ช่วยผมหน่อยเถอะ
ถือว่าเป็นช่วงสบโอกาสที่เจ้าของร้านเนี่ยเดินพ้นจากโต๊ะไปที่เคาน์เตอร์
ผู้ก่อเหตุอีกคนที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยก็มาพูดคุยหลอกล่อ
ผู้ชายผู้ก่อเหตุเสื้อดำก็เลยหยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะไป
พอคว้าไปเสร็จก็แอบเอาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงทันที
ตีเนียนพูดคุยกันไปแล้วก็เดินออกจากร้าน

หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับไปพร้อมกับของที่เขามาเสนอขายนั่นแหละ

หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคุณพี่เขารู้แล้วว่าถูกหลอก
ก็เลยมาร้องเรียนผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านขายของชำที่เกิดเหตุค่ะ
พบกับเจ้าของร้านคือคุณละอสุวรรณเรือง
เป็นเจ้าของร้านตินตะวันการค้า
คุณละออบอกว่าเพิ่งเปิดร้านได้เดือนกว่าเองนะ
วันเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายสองคนทำทีมาขาย
ขนมแต่ก็ปฏิเสธไปดีว่าเออยังไม่รับหรอกนะ
รอใกล้ช่วงเทศกาลก่อนค่อยมาอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเนี่ยพี่ละออบอกไม่รู้เลยว่าผู้ก่อเหตุแอบหยิบเอาโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะไป
คือแนบเนียนมากเลยแล้วปกตินะพี่ละออเองบอกว่าจะไม่ซื้อของประเภทนี้อยู่แล้ว
ครับ เนื่องจากว่ากลัวในเรื่องของพ่อค้าที่มาในคราบโจร เออ
นี่ขนาดกลัวขนาดระวังนะแต่ก็ยังโดนจนได้ค่ะ
เบื้องต้นพี่ละออผู้เสียหายไปแจ้งความที่ตำรวจสภมหาโพธิ์แล้วนะคะ
มันยังไม่จบคุณผู้ชม ยังมีอีกเพราะว่าร้านขายของชำที่อยู่ห่างไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร ยังมีอีกเหรอ
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละคือร้านทองคำก็ถูกผู้ชายสองคนนี้หลอกเหมือนกัน
แบบเดียวกันเป๊ะเลยไปสอบถามเจ้าของร้านนะคะคือคุณยายทองคำเดชสุภา
คุณยายก็บอกตอนแรกตัวเองก็ปฏิเสธไม่รับซื้อสินค้าเหมือนกันอืม
แต่ผู้ก่อเหตุขยัดขยอเหลือเกินบอกซื้อหน่อยเถอะซื้อหน่อยเถอะ
บอกว่าถ้าขายไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเอามาเอาคืน คุณป้าก็เลยอะยอม
ยอมซื้อก็ได้ถือว่าช่วยเหลือกันเนี่ยอุตส่าห์มีน้ำใจนะ
ก็โดนหลอกดูสิภาพหลักฐานก็ปรากฏชัดเจน โอ้แล้วแล้วเขาได้อะไรไปอะ
สิ่งที่เขาได้ไปนะคะก็คือบุหรี่ที่วางอยู่บนโต๊ะ
หนึ่งคอตตอน หนึ่งคอตตอนนี่เยอะไหมคุณชนะ โอ้โห
คือ คือจะเล่าให้ฟังนี่ลักษณะของผู้ก่อเหตุเนี่ยคือ เยอะนะ
คว้าอะไรได้ ก็คว้าไปก่อน เอาไปเลยใช่อย่างรวดเร็ว
คือคว้าปุ๊บหลบหนีไปเลยนะคะเรื่องนี้ก็ต้องฝากคุณตำรวจล่ะค่ะ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องให้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วก็ต้องขอเตือนพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างให้ระมัดระวังภัยในรูปแบบนี้ด้วย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะคะก็เชื่อว่าคงจะจับคนร้ายได้ในเร็ววันด้วยเหมือนกัน